ทุกผู้ชมครับมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากันสามคัน
ไปปลาระเบิดใส่บ้านคู่อริในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวหนองแขม
แต่มันก็เหมือนปลาฝากหรือยังไงไม่รู้
ผิดหลังฮะไปโดนหลังของชาวบ้านเขานะครับบ้านของเขาเนี่ย

นี่ครับทุกผู้ชมครับ กลางดึกนะฮะคืน ยี่สิบหก พฤศจิกายน ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ด นาที
จะเห็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มากันสามคันนะนี่มาถึงนี่ผ่านหน้าบ้านหลังนี้นะฮะ
กล้องวงจรปิด เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้

ปลาใส่รถที่หน้าบ้านที่จอดอยู่นะครับเป็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
เสียงระเบิดก็ดังตู้นะฮะแล้วก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยของรถเนี่ยดังขึ้นนะฮะ
มีคลิปอีกมุมหนึ่งเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นกล้องวงจรปิดมุมหน้าบ้านนะครับ
นี่จักรยานยนต์นี่นะฮะ นี่จะเห็นเลยนะฮะว่าขี่กันมาแบบนี้นะครับ
คันนะฮะ แล้วพวกนี้ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เราคุยกับเจ้าของบ้านในคลิปในกล้องวงจรปิดนะครับคุณชัดชัยนะฮะ
คุณชัดชัยบอกตอนนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นทีแรกคิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
ก็เปิดหน้าต่างดูเห็นกลุ่มควันจำนวนมาก
แล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดดูถึงรู้ว่าเป็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาปลาระเบิดใส่บ้านพัก
ของบ้านที่อยู่หลังใกล้กัน
ชาวบ้านก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากฮะตอนนี้ พอพักได้ยินเสียงระเบิดตุ้มผมก็คิดว่าหม้อแปลงระเบิดผมอยู่ชั้นสองผมเลยเปิดหน้าต่างมาดูควันนี่เต็มเต็มบริเวณนี้เลยครับ แล้วผมก็ไล่กล้องดูก็พบว่ามีมอเตอร์ไซค์สามคันและเด็กวัยรุ่นซ้อนสองซ้อนสามกันมา ครับมาเฟี้ยงระเบิด
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกปลาระเบิดใส่เนี่ย
เป็นวัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปีนะฮะน้องเขาบอกเขาไม่รู้ว่าคนก่อเหตุ
เป็นใครนะครับ แล้วเขาไม่มีเรื่องกับใครด้วยไม่รู้ว่า ผิด
บ้านผิดตัวผิดคนอะไรยังไงหรือเปล่าแต่เจ้าของรถจักรยาน
ยนต์ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร แต่ถ้าจะเป็น เหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นที่ว่ารถของเขาถูกปลาระเบิดใส่ตรงนี้เนี่ยนะระเบิด
ปิงปองเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันหรือเปล่า ค่ะ
เพราะตัวของน้องเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาเรียนอาชีวะ
เป็นสถาบันแถวสมุทรสาคร แต่ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่
ไม่คิดว่าจะจะมาก่อเหตุถึงหน้าบ้านกันขนาดนี้นี่ตามถึงบ้าน
เลยเหรอ อ่าแต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะ ล่าสุดตำรวจสอนอนหนองแขม
ก็ลงพื้นที่มาเก็บหลักฐานต่างแล้วนะครับ เพื่อจะเป็น
เบาะแสในการติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ